เรียกก่อนเลยใครอยู่พิษโลกบ้าง
พิสุนโลกนะพิจิตรเพชรบูรณ์
กำแพงเพชรนครสวรรค์
ยังถึงเลย ภาคเหนือตอนล่าง
รับรู้ไหมกับเหตุแผ่นดินไหว
ศูนย์กลางเลยนะ ใช่ ไม่แล้วคือถ้าเป็นเป็น
เป็นความลึกแบบเนี้ยถ้าเราอ่านข่าวมา
เราจะบอกว่าไม่ลึก ห้าโลนะ
ถือว่าเป็นแผ่นดินไหวที่ตื้นอะ เออนี่แหละครับคุณผู้ชมแล้วมันเกิดบนบก

กรมอุตุนิยมวิทยารายงานบอกว่าเมื่อคืนนะครับ
เที่ยงคืนสิบเจ็ดนาทีเกิดแผ่นดินไหวขนาด สี่จุดห้า
จุดศูนย์กลางอยู่ที่ตะบนไผลล้อม
อำเภอบางกระทุ่มจังหวัดพิศนุโลก
มีความลึกเพียงห้ากิโลเมตรเท่านั้น
เพราะว่าถ้าเราอ่านกันเนี่ยโอ้โหลึกเป็นสิบกิโลยังมี
นะครับกองเฝ้าระวังแผ่นดินไหวเนี่ยนะฮะ
ได้รับรายงานจากประชาชนว่า
รู้สึกถึงแรงสั่นไหวนะครับเข้ามาจากหลายจังหวัด
ไม่ว่าจะเป็นพิสุนุโลกพิจิตร
กำแพงเพชรนครสวรรค์และเพชรบูรณ์ครับ
ส่วนในคลิปนี้นะครับหลังเกิดแผ่นดินไหวแค่ห้า
ขออภัยสามนาทีเท่านั้นสามนาทีเท่านั้น
นี่ครับ นักศึกษามหาวิทยาลัยนเลสวน
อยู่บนหอเหรอ รับรู้ได้ถึงแรงสั่นไหว
วิ่งลงมาจากอาคารครับคุณผู้ชมกลางดึกเลย
เพื่อความปลอดภัยก่อนนะครับส่วนคลิปต่อไป
คุณผู้ชมดูบ้านหลังนี้บ้านหลังนี้
อยู่ในอำเภอบางกระทุ่มจังหวัดพิสุโลกนี่แหละดูนะ
ดูนะดูนะดูนะ อุ้ยกล้องสั่นเลย
โอ้โห คือไม่ไม่ต้องแบบว่าจับตาดูมากเลยเห็น
เห็นชัดเลยเที่ยงคืนสิบแปดนาทีนะครับ
ภาพการสั่นไหวเนี่ยอาจจะเห็นแค่นี้
แต่เขาบอกว่าเสียงเนี่ยเสียงมันน่ากลัวจริง
จริงครับ

พิจิตรนี่โอ้โห เนี่ยฮะ
โอ้โห นั่นอะไรอะยางรถเหรอ
น่าจะเป็นวัสดุอุปกรณ์อะ
เหมือนเหมือนเหมือนร้านรับเปลี่ยนยางอะ นี่แหละครับคุณผู้ชมพิจิตรก็หนัก เนี่ยฮะขายเครื่องยนต์ขายอุปกรณ์การเกษตรอยู่ในเขต ค่ะ
บาลเมืองกล้องวงจรปิดอันนี้ไม่ได้บันทึกเสียงแต่เจ้าของร้านเล่าให้ฟังบอกโอ้โหเพิ่งเคยเจอแผ่นดินไหวรุนแรงแบบนี้
น่าจะรับรู้กันได้ทั้งเมืองพิจิตรแหละ
ส่วนคลิปต่อไปคุณผู้ชมเป็นกล้องวงจรปิดของร้านขายไอศกรีมนะครับในห้างสรรพสินค้านะครับ
นี่ในจังหวัดพิจิตรเหมือนกัน เที่ยงคืน สิบเจ็ดนาทีห้าสิบเก้าวินาทีอันนี้ละเอียดยิบ นะครับครับ
แรงโอ้โหสั่นไหวเนี่ยฮะ คือเห็นได้ชัดเลย นะครับ
แล้วเสียงดังมากด้วยครั้งนี้แรงสั่นไหวเนี่ยเกิดขึ้นอยู่ประมาณ สี่ถึงห้า วินาที

โอ้โหนั่นแหละครับคุณผู้ชมครับโอ้โหมันเกิดไปทั่วเลยเนี่ย
อำเภอเมืองพิจิตรนะครับแรงสั่นไหวชัดเจนมากเช่นกันบ้านเรือนทั้งหลังนะครับ
เจ้าของคลิปเนี่ยนอนหลับอยู่ตกใจตื่นอะเนี่ยโอ้โหดูดิดูดิดูอันเนี้ย
อันนี้ดูสั่นแรง อันนี้โคตรชัดนะครับเอาไปกำแพงเพชรหน่อย
กำแพงเพชรมีชาวบ้านนะครับรายงานไปยังกองเฝ้าระวังแผ่นดินไหวนะครับ
ว่าที่ตะบนคลองน้ำไหลนะครับตะบนอำเภอคลองลานจังหวัดกำแพงเพชร
ครับ เป็นบ้านไม้สองชั้นบอกว่าบ้านไม้ชั้นสองสั่นแรงมาก
เสียงดังเหมือนรถบรรทุกแล่นผ่านส่วนเพชรชบูรณ์นะครับ
กินบริเวณกว้างนะเนี่ยชาวบ้านในตลาดเทศบาลตะบนชนแดน
อำเภอชนแดนนะครับแจ้งว่าโต๊ะเก้าอี้นะครับ
หัวยังโยกเลยนะโดนแรงอัดเนี่ยประมาณสองวินาที
ครับ อย่างไรก็ตามนะครับยังไม่มีรายงานความเสียหาย
ไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บหรือไม่มีผู้เสียชีวิต
แต่ว่าคุณผู้ชมแสดงความคิดเห็นมาเพียบเลย ครับ
เมื่อคืนตกใจมากบ้านสั่นทั้งหลังเลย
บอกไหมอยู่ที่ไหนเนี่ยอันนี้ นี่ท่านนั้นไม่ได้บอก
แต่ว่าอีกท่านหนึ่งบอกว่าอยู่รู้สึกค่ะ
นอนหลับอยู่สะดุ้งเลยแฟนข่าวพิษโลก
กำแพงเพชรก็แรงค่ะโอ้โหคุณผู้ชมรายงานเข้ามาหน่อย
นะครับเป็นห่วงจริงหรือ ว่ามีตรงไหนเสียหายไหมครับ
เพราะว่าในรายงานจากกองเฝ้าระวังแผ่นดินไหวยังไม่พบความเสียหายนะครับ
เออคุณผู้ชมฮะถ้าดูข่าวเช้าห้องข่าวหัวเขียวอยู่เนี่ย ค่ะ
เป็นกองเฝ้าระวังแผ่นดินไหวของกรมอุตุนิยมวิทยา

เมื่อคืนนี้เที่ยงคืนนิดใช่ไหม

เที่ยงคืนประมาณห้าสิบนาทีเขาก็แจ้งเตือนมาเลย
ผมก็ตื่นขึ้นมาดูมีแผ่นดินไหวด้วยฮะ
ใช่ มันทั่วทุกพื้นที่ในไทยใช่ไหม
พี่ก็ใช้เหมือนกันนี่ไงฮะนี่แบบนี้

ว่ามันเป็นแบบนี้หน้าตาเป็นแบบนี้ ครับ
จะได้รู้เนาะว่าในพื้นที่ไหนพิกัดไหน